ยังคงมีเหตุการณ์ที่เป็นควันหลงของส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
มาให้คุณผู้ชมติดตามชายคนหนึ่งอายุห้าสิบสามปี
ฉลองครับกินเหล้าตั้งแต่เช้ายันเย็นครับ

คาดว่าก็มีโรคประจำตัวเข้าไปด้วยทำให้เป็นเหตุทำให้เสียชีวิตด้วยนะครับ
ตำรวจสพเมืองนครราชศรีมาครับเข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์
ในหมู่บ้านหนองกระทุ่มตำบลหนองกระทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาครับ
นอนเสียชีวิตสภาพมีเลือดไหลออกทางปากแล้วก็จมูกด้วยครับ
จากการสอบสวนเพื่อนบ้านของผู้เสียชีวิตบอกว่านายสุคลเนี่ยนะผู้ตายเนี่ยเป็นคนชอบดื่มเหล้าขาว
แล้วเมื่อวานดื่มตั้งแต่เช้าครับเพราะมีการตั้งวงกินเหล้าขาวกับเพื่อนที่หน้าบ้าน
กระทั่งเที่ยงเพื่อนก็เป็นเจ้าของบ้านนะก็เมาก็แยกย้ายกันเข้านอน
เหลือนายสุคลนั่งดื่มเหล้าขาวอยู่คนเดียวเช้ายันเที่ยงยันบ่ายคุณผู้ชม
พอเจ้าของบ้านตื่นมาอ้าวนายสุคลฟุบอยู่กับพื้นแล้วไปปลุกอ้าวไม่ตื่นแล้วพบว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
ไปฟังเสียงของเพื่อนบ้านนะฮะ
เพื่อนบ้านก็ยังบอกนะครับว่านายสุคลผู้ตายนั้นเป็นโรคตับอยู่แล้ว
แต่ก็ไม่เคยฟังครับแล้วก็ไม่ยอมกินยาด้วย
ผู้ตายดื่มเหล้าหนักมากดื่มทั้งวันดื่มหลายวัน

ญาติก็ไม่ติดใจสาเหตุการตายด้วย
แล้วก็นำศพไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะครับ